คุณผู้ชมฮะรถไฟกับรถบรรทุกคันไหนใหญ่คันไหนยาวกว่ากัน

แน่นอนรถไฟเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวกว่านะฮะแต่สุดท้ายต้องยอมใจให้กับรถบรรทุกครับ
เพราะว่าเส้นตรงนี้มันต้องขับรถข้ามทางรถไฟ
และทีนี้รถไฟกำลังมาพอดีรถบรรทุกจอดขวางอยู่
รถไฟทำไงฮะต้องยอมฮะหยุดเลยครับ
โหรถบรรทุกแบบ อลังการมากเออดูดิ รถไฟทั้ง

เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้ปกติรถไฟมาแล้วมาจอดขวาง
นี่คือชนอย่างเดียวเลยนะ จริงนะคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นย่านมักกษันกรุงเทพมหานครแน่นอนว่าการจราจรก็คึกคักติดขัด
ทีนี้บริเวณแยกดังกล่าวก็มีรถติดขัดชะลอตัว
แต่ว่ารถบรรทุกคันหนึ่งจอดต่อท้ายคันข้างหน้า
แล้วก็อยู่คล่อมรางเลยแบบนี้คล่อมรางรถไฟ

เจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยโอ้โหก็เกาหัวแกรกเหมือนกันนะฮะ
ทงแดงมาไว้พยายามจะสื่อสารบางอย่าง

ก็เชื่อว่ากำลังสื่อสารกับทางเจ้าหน้าที่

ชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นตำหนิการกระทำของรถบรรทุก
ที่ไปจอดขวางรางรถไฟแบบนั้น
บางคนบอกว่าโอ้โหเพิ่งเคยเห็นรถไฟติดไฟแดง
คุณผู้ชมรถไฟต้องยอมต้องยอมรถบรรทุกแบบนี้นะครับ
แล้วเขาบอกว่าแยกเพชรบุรีมักกษันแยกนี้ผ่านทุกวัน
เป็นแบบนี้บ่อยบ่อยมากงงมาก

ถือว่ากีดขวางเส้นทางรถไฟหรือเปล่านะฮะ
แต่การจอดรถขวางทางรถไฟแบบนี้ที่จริงแล้วถือว่าเป็นความผิดนะคุณนะ
เราก็หาข้อกฎหมายมาให้นะครับตามกฎหมายเรื่องการจอดรถ
และขับรถผ่านรางรถไฟระบุไว้ในพระราชบัญญัติจราจรทางบก
มีอัตราโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท
แต่สิ่งสำคัญมากคือเป็นอันตรายต่อชีวิตของท่านด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเวลาขับรถจะผ่านรางรถไฟเราต้องคิดไว้ก่อนเลย
อย่าไปใกล้กับเพื่อนอย่าไหลไปตามเพื่อนมาก
เพราะเราก็ไม่รู้จังหวะที่รถไฟจะมาเมื่อไหร่
แล้วเขาติ้งตองติ้งตองไอ้เครื่องกั้นมันจะลงมาเมื่อไหร่
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะเราที่ไปกึ๊กอยู่ตรงกลางรางพอดี

ใช่ฮะดังนั้นถึงได้บอกอย่าไหลตามเพื่อนไปอย่างแบบใกล้ชิดเกินไปฮะ
ดูจังหวะในการข้ามทางรถไฟด้วยนะครับ